คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุเมื่อคืนที่ผ่าน มากันก่อนนะครับ ค่ะ
เพราะว่าเกิดเหตุรถเก๋งขับมาทางตรง
ส่วนมอเตอร์ไซค์ขับออกจากซอยแล้วก็จะตีตัดเลนไปฝั่งนั้น
ชิดซ้ายทันทีปรากฏเกิดเป็นเหตุการณ์แบบที่เห็นในกล้องวงจรปิดนี้นะครับ
ออกจากซอยนะฮะจะตีข้ามเลนไปฝั่งนู้นพอข้ามเลนได้นะฮะ
ท้ายเข้าและมีคนเสียชีวิตหนึ่ง
บาดเจ็บอีกหนึ่งเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะครับ

หลังจากที่รถเก๋งขับมาจากทางนิคมอุตสาหกรรมสาม
แล้วก็พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์
ที่เกิดเหตุบนถนนสาย สามศูนย์เจ็ดเก้า ฝั่งนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่
มุ่งหน้าบ้านโคกขวางพื้นที่หมู่แปด

อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือคนขี่รถจักรยานยนต์
หมายเลขทะเบียนกไก่ยยักษ์เก้าสามสี่ปราจีนบุรีนะครับ
ก็ส่วนอีกรายหนึ่งเป็นผู้บาดเจ็บนะครับ

ซึ่งทางอาสาสมัครกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

หมายเลขทะเบียน สี่กไก่ทพเจ็ดสามเจ็ดหก กรุงเทพมหานคร
สภาพด้านหน้าคุณดูสิพังยับนะฮะ
กระจกหน้าแตกนะครับกระโปรงหน้าเนี่ยยุบเลยนะฮะ
กันชนก็พังเสียหายนะครับ

จะทำการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์และผู้บาดเจ็บ

เพราะว่ารถคันนี้พอชนเข้ากับผู้เสียชีวิตแล้วนะฮะ
ตัวคนขับรถหลบหนีไป
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

บอกเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นได้ยังไง
เป็นความโศกเศร้าเสียใจที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับ